ประสิทธิ์เจียวกกคุ้นไหม หรือเคยได้ยินไหมหรือรู้จักเขาไหม
เขาเป็นเจ้าของโครงการทำความดีและเป็นนักธุรกิจชื่อดัง
เขาถูกตำรวจจับกลุ่มขณะพยายามหลบหนีฮะ
คือมาฟังการพิจารณาคดีช่อโกงนี่ครับนะครับช่อกงประชาชน
โอ้โหแล้วตอนนี้เขาบอกตำรวจรู้แล้วนะ
เพราะจะหนีจากศาลเนี่ยมันต้องมีคนช่วย
ช่วงสายที่ผ่านมาครับตำรวจศาลคุมตัวนายประสิทธิ์เจียวกก
หนึ่งในเก้าจำเลยในคดีร่วมกันช่อกงประชาชน
และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ขณะขอเข้าห้องน้ำแต่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วปลดกุญแจพันธนาการ
มีพิรุษว่าเตรียมจะหนี
วันนี้ศาลมีคำสั่งนัดพิจารณาคดีนายประสิทธิ์เจียวกก
กับพวกนะครับกรณีชักชวนให้ลงทุนคูปองทอง
ซื้อแพ็คเกจท่องเที่ยวแล้วก็เป็นระบบสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ

จนมีผู้เสียหายแจ้งความกว่าห้าร้อยคน
มูลค่าความเสียหายนับพันล้านบาทครับ
มีรายงานว่านายประสิทธิ์เข้าร่วมฟังการพิจารณาคดี
แต่ระหว่างนั้นขออนุญาตเข้าห้องน้ำโดยเจ้าหน้าที่พาไป
แต่ปรากฏว่าการเข้าห้องน้ำของนายประสิทธิ์ใช้เวลานานผิดปกติครับ
และกุญแจไขเครื่องพันธนาการ
ก็เลยคุมตัวนายประสิทธิ์เอาไว้ได้

เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล้วนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ตำรวจศาลก็ได้นำเรื่องนี้
หลังจากควบคุมตัวได้ไปรายงานศาลในทันทีครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดตำรวจศาลแจ้งสน.พหลโยธินนะครับให้มาร่วมตรวจสอบ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาตัวผู้ร่วมมือกับนายประสิทธิ์
ซึ่งตอนนี้บอกว่าพอจะทราบตัวผู้ร่วมก่อเหตุแล้ว
ทนายเดชากิติวิทยานามระบุว่าการกระทำของนายประสิทธิ์นั้นต้องโทษตามกฎหมายทันที
เพราะเข้าข่ายปอาญามาตราสามสิบสามฐานละเมิดอำนาจศาลโทษจำคุกหกเดือน
และมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ฐานหลบหนีระหว่างคุมตัวตามอำนาจศาลโทษจำคุก สาม ปีครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับนายประสิทธิ์เจียวกกเป็นอดีตนักธุรกิจเจ้า
ของหลายโครงการทำความดีเพื่อแผ่นดิน และเคยยอมรับว่าบริษัทของเขาเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการ ไอ โอ นะฮะ
ล่าสุดศาลยุติธรรมครับเปิดภาพวินาทีจับตัวนายประสิทธิ์ครับ
ตอนที่เขาแต่งตัวด้วยชุดใหม่เสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงยีนรองเท้าหนังสีน้ำตาลนะฮะ
ถูกหิ้วอยู่นะครับ แล้วก็มีการใส่หนวดปลอมด้วยนะ นะฮะ
แล้วก็มีเงินสดหนึ่งหมื่นบาทในตัว นายสรวิทย์ลิมปะรังสีโฆษกศาลยุติธรรมแถลงว่า
นายประสิทธิ์อ้างว่าปวดท้องหนักเจ้าหน้าที่จึงพาออกจากห้องพิจารณาไปห้องน้ำ
แล้วก็ยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำขณะนั้นคาดว่าผู้สมรู้ร่วมคิดอาจจะอยู่ในห้องน้ำอยู่แล้ว
รออยู่แล้วนะครับพอนายประสิทธิ์ปลอมตัวเสร็จปั๊บก็รีบเดินออกมา
จนไปถึงบันไดกลางศาลแล้วนะนะฮะแต่เจ้าหน้าที่รู้ทันจึงไล่ไปจับกลุ่ม
ซึ่งนายประสิทธิ์นั้นตอนนั้นพยายามจะปีนบันไดกระโดดหนีด้วยครับ
พยายามที่จะกระโดดบันไดเพื่อหลบหนีแต่ว่า ระหว่างที่กระโดดเนี่ยขาก็ไปเกี่ยวกับตัวบันไดทำให้เกิดเขาอ้างเขาอ้างนะครับว่าทำให้เกิดการบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นลักษณะของการ ไล่จับแล้วก็จับได้ตรงนี้มันก็คงอยู่ในกระชั้นกับระยะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ย พอหลังจากที่คุณประสิทธิ์ไปออกจากห้องน้ำแล้วมาที่บันไดเนี่ย
เดียวก็จะมีเจ้าที่อีกสองคนเนี่ยวิ่งไล่ตามมาเพราะฉะนั้นมันก็คงอยู่ในช่วงระยะเวลาเดียวกัน
อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าหน้าที่คุมตัวผู้สมรู้ร่วมคิดได้แล้วสามคน
ตอนนี้สอบสวนที่สนประหลโยธินครับแต่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดนะฮะ
ว่าเป็นพลเรือนทั่วไป หรือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐรอติดตามความคืบหน้าครับ อืมค่ะ